มาต่อกันที่อีกหนึ่งกระแสจิ้นแล้วกันสำหรับณปภาคินนะคะ
โตโน่กับแพทย์นั่นเองค่ะหลังจากที่หนุ่มโตโน่นะคะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดก็เจอกระแสดราม่าสำหรับนางเอกสาวอารมณ์ดี
คู่จิ้นอย่างสาวแพทย์นับประพาอีกแล้วค่ะ
ฮอตจริงอะไรจริงนาทีนี้นะคะต้องยกให้กับนักร้องนักแสดงหนุ่มมาดแมน
โตโนภาคินไหนจะทั้งงานอีเวนต์งานโชว์ตัวขึ้นคอนเสิร์ต
งานละครจ่อคิวกันให้พรึบพรับไปเลยพอๆกับเรื่องหัวใจที่ตั้งแต่กลับมา
ครองสถานะโสดก็ดูจะเนื้อหอมตกเป็นข่าวกับสาวๆไม่เว้นแต่ละวันค่ะ
แต่ที่จิ้นได้ฟินสุดก็เห็นจะเป็นนางเอกสาวอารมณ์ดีอย่างแพทณปภานะคะ
ขณะที่ทั้งคู่ยืนยันแล้วยืนยันอีกว่าเป็นเพียงพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้น
และล่าสุดก็ดูจะเกิดดราม่าเบาในไอจีของทั้งสองคน
หลังจากโตโน่หยิบเพลงแพ้ทางที่เคยร้องแล้วก็เล่นกีต้าด้วยกันกับแพทย์
ไปร้องกับหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันเวทีค้นฟ้าคว้าดาวซีซั่นสิบสองรอบตัดสิน
จนมีแฟนคลับโน่แพทย์บางส่วนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความหวงคู่จิ้นขวัญใจค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะฝ่ายแพทย์เองเนี่ยก็เริ่มที่จะชัดเจนขึ้นกับสถานะความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับไอดอลวงการบิ๊กไบค์เบนซ์เรซซิ่ง
เจอโหมดดราม่าแบบนี้เข้านะคะก็ทำเอานักร้องนักแสดงหนุ่มต้องรีบเคลียร์แบบแมนๆว่าเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดหากแพทจะคบกับใครและไม่ขอยุ่งเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ก่อนจะวอนขอให้แฟนคลับนั้นหยุดดราม่ากันด้วยค่ะ
เป็นเรื่องปกติเขาโตแล้วโตกันแล้วครับแพทเขาก็ตั้งใจทำงานของเขาไม่ได้ทำอะไรผิดจะไปดราม่าทำไม แต่เราไม่รู้ว่าเราถ้าเราจะต้องเอาทุกประโยคทุกคำพูดเอามาให้มันเป็นเรื่องเป็นข่าวไม่จบหรอกอะไรที่มีความสุขก็ทำถ้าอะไรที่ไม่มีความสุขก็ไม่ทำผมว่ามันไม่มี มันไม่มีใครไปบังคับใครให้เชียร์หรือไม่เชียร์ได้นะครับไอ้เรื่องนี้ผมตอบไม่ได้หรอกแล้วแต่แต่ละคนก็มีความคิดเห็นไม่เหมือน